ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้ที่ฉันขอร่วมอภิปรายทั่วไปเพื่อสักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งห้าสอง
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแบบไม่ลงมติค่ะ
มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของดิฉัน
ฝากคำถามมาถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีโดยผ่านท่านประธานสภาค่ะ
และดิฉันก็มั่นใจค่ะว่าคำถามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย
ก็จะมีอีกหลายคนในประเทศไทยต้องการถามเช่นกันค่ะ
ประเทศไทยของเราค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรมมาตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัย
กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
จากข้อมูลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพบว่า
เกษตรกรไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีขอสไลด์ด้วยนะคะ จำ
จำนวนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มีประมาณ หกล้านห้าแสน ครัวเรือนค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกล้านแปดแสนครัวเรือนค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประมาณ เจ็ด ล้านครัวเรือนค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ดล้านสองแสนครัวเรือนค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน ครัวเรือน
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปด ล้านครัวเรือนค่ะ
และมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนเกษตรกรนั้นเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทำนา
จำนวนเกษตรกรที่ทำนาปีในปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับสองพัน
ประมาณ สามล้านเจ็ดแสนครัวเรือนค่ะ
ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประมาณ สี่ ล้านครัวเรือนค่ะ
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพัน
ประมาณ สี่ล้านสี่แสนครัวเรือน
จากตัวเลขที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมีจำนวนเกษตรกร แปด ล้านครัวเรือน

เป็นเกษตรกรที่ปลูกนาที่ปลูกข้าวทำนาถึงสี่ล้านสี่แสนครัวเรือนค่ะ
เป็นโจทย์ของประเทศไทยผู้นำประเทศย่อมรู้ดีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชายึดอำนาจของประชาชน
ปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่พฤษภาคม สองพัน
บริหารประเทศยาวนานต่อเนื่องมาห้าปี
ประชาชนสิ้นหวังหมดหวังไม่สามารถคาดหวังได้เลยค่ะว่า
นโยบายด้านเกษตรของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
จะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาว
ประชาชนใช้ชีวิตแบบสิ้นหวังไปวัน
แต่ก็มีเรื่องให้ตื่นตระหนกเป็นระยะระยะ
กับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาคิดและลงมือทำค่ะ
ไม่ว่าจะคิดเก็บภาษีหมาแมวบ้าง
ออกกฎหมายเก็บภาษีกับพี่น้องประชาชนที่นั่งท้ายรถกระบะบ้าง

พลเอกประยุทธ์แทนที่จะเอาเอายางไปเล่ขาย
กลับสั่งให้พี่น้องประชาชนนั้นตัดยางพาราค่ะ
ยางพาราปลูกมา เจ็ดถึงแปด ปีกว่าจะกรีดยางได้นะคะ
ต่อมาค่ะเมื่อวันที่ เอ่อเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
พักที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ได้เสนอนโยบายในการเลือกตั้งในการหาเสียงในครานั้นว่า
ข้าวหอมมะลิต้องมีกิโลราคากิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตันค่ะ
ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันค่ะ

ยางพาราหกสิบห้าบาทต่อกิโล

มันสำปะหลังสามบาทต่อกิโลค่ะ
ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
อาชีวะมีเงินเดือนทันที หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
จบปริญญาตรีมีเงินเดือนทันที สองหมื่น บาทค่ะ
นโยบายมารดาประชารัฐบ้าง
เบี้ยเลี้ยงชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ
หนี้กองทุนหมู่บ้านสี่ปี
ตั้งกองทุนพลังประชารัฐหมู่บ้านละสองล้านบาทค่ะ

พลเอกประยุทธ์ได้กลับมาสืบทอดอำนาจพระเด็จการ
เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างน้อยพี่น้องประชาชนก็มีความหวังค่ะว่า
พรรคที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
มีนโยบายที่จะสามารถลงมือทำได้ในเร็ววัน

รอคอยเข้าปีที่หกของการบริหารประเทศก็แล้ว

นี่เข้าปีที่แปดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศ
ประชาชนต้องสิ้นหวังหมดหวังกับรัฐบาล
โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะทุกนโยบายที่พักสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
ไม่สามารถลงมือทำได้เลย
นโยบายที่หาเสียงไว้ทำไม่ได้ไม่พอนะคะ
ราคาสินค้าการเกษตรกลับยิ่งตกต่ำ

ซ้ำเติมด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชน

พี่น้องประชาชนได้กล่าวว่าสินค้าแพงค่าแรงถูกบ้าง
ราคาข้าวเปลือกถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้าง
ดิฉันมีคลิปมาฝากท่านนายกรัฐมนตรี
โดยผ่านท่านประธานสภาขอคลิปด้วยค่ะ เขาทันได้กิโลละห้าบาทนี้ มันก็บ่คุ้มค่าแล้วค่ะ ขาดทุน
อยู่บ้านเลยล่ะว่าต้องไปไสดอก แต่มาม่าก็ซองละหกบาทเจ็ดบาทสิบบาทขึ้นไปปลากระป๋องก็ยี่สิบบาทขึ้นไปอย่างหน่อยก็สิบห้าบาทก็บ่แซ่บซ้ำ
บัดนี้ข้าวเฮากิโลหนึ่ง

ก็ต้องซื้อกลับอีกก็ลำบากอยู่ค่ะ
เอออะลองไปฟังคุณพี่สมวงเขาบ่นให้ฟังหน่อยฮะ
อยากให้นายกล่ะค่ะเบิ่งว่าชาวนาของเฮาเนี่ย

ของสิ่งอื่นเขาคือขึ้นได้ ข้าวเฮากินวันหนึ่งสามเวลา
เป็นหยังคือขึ้นให้เฮาบ่ได้ถ้าราคาตกต่ำอย่างสมมุติว่าหนี้สองสามหมื่น
ขายก็บ่ได้เพราะหมื่นมันสิไปใส่หนี้ได้จังไดค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ
ที่ว่าเฮาขายแค่ราคาหกบาทเฮาก็ได้แค่เจ็ดแปดพัน
เฮาเป็นหนี้อยู่สองหมื่นปีนี้เฮาก็ใช้หนี้บ่พอไหมค่ะ
ก็นั่นล่ะค่ะเฮาก็อยากให้เพิ่นว่า ขะเทิบราคาขึ้นให้เฮาแน่
คำถามแรกค่ะที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย
และคิดว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศฝากถามท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานสภาว่าทำไมข้าวที่คนไทยทานวันละสามเวลา
ถึงมีราคาถูกขึ้นราคาให้พวกเขาไม่ได้
แต่ทำไมราคาปุ๋ยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงราคาน้ำมันพืช
ราคาน้ำปลาปลากระป๋องแก๊สหุงต้มเนื้อหมูถึงขึ้นราคาได้ค่ะ
ดิฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมประเทศไทยของเรา
จึงกลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เพราะการเมืองเอื้อประโยชน์ต่อในทุนเช่นนี้เองรวยกระจุกจนกระจายค่ะ
มาดูกันค่ะว่าทำไมประชาชนถึงสิ้นหวังและหมดหวังกับรัฐบาล
โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชาดิฉันขอยกตัวอย่างในเคสของราคาข้าวนะคะ
ตัวอย่างของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนายชื่อนายปีวรรณศรีอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
เป็นเกษตรกรบ้านแสนสำราญหมู่สี่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นตัวอย่างการเพาะปลูกนาปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ต้นทุนการทำนาของเกษตรกรในปีนี้นะคะมีต้นทุนการทำนาหนึ่ง
ค่าเมล็ดพันธุ์หกร้อยบาท สอง ค่ารถไถหกร้อยบาทค่ะ
สาม ค่าปุ๋ยเคมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท สี่ ค่าบริการสูบน้ำ หนึ่งพัน บาท
ห้า ค่าแรงงานถอนกล้าปักดำ ห้าร้อย บาท หก ค่าเกี่ยว หกร้อย บาท
และเจ็ดค่ะค่าขนส่งนำข้าวไปขายอีกเที่ยวละแปดร้อยบาท
รวมค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนการผลิตต่อไร่ของในปีนะคะ
รวมแล้ว ห้าพันหกร้อย บาทนี่ยังไม่รวมค่าความเสี่ยงนะคะ
ที่ไม่รู้ว่าราคาปุ๋ยจะขึ้นอีกหรือไม่ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่นะคะ
ส่วนในปีเนี่ยค่ะนำข้าวเนี้ยค่ะ
ไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางหรือโรงศรี
ในฤดูการเพาะปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นข้าวเหนียวกอขอ
หากค่าความชื้นสิ่งปลอมปนในข้าวแล้ว
เขาได้รับค่าข้าวกิโลกรัมละห้าบาท
โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งไร่เนี่ยค่ะสามารถปลูกข้าวได้ประมาณสี่ร้อยกิโล
สี่ร้อยคูณห้าเพราะฉะนั้นในปีเนี่ย
มีรายได้จากการจำหน่ายข้าวเนี่ย สองพัน บาทค่ะ แต่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ สามพันหกร้อย แล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะ ห้าพันหกร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ
นายปีขาดทุนทันทีไร่ละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ฤดูการเพาะปลูกนี้ในปีทำนาสิบไร่นะคะ
เพราะฉะนั้นในปีขาดทุนในฤดูกาลนี้ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ การแก้ไขปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตอนนี้คือ
นำนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลมาลงมือทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
เป็นการประกันราคาข้าวค่ะ
ที่หลายคนเรียกว่าขายข้าวเปลือกได้เงินเข้ากระเป๋าซ้าย
ได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลนั้นเข้ากระเป๋าขวา
คำถามที่สองที่พี่น้องประชาชน
ฝากถามท่านประยุทธ์จันโอชาโดยผ่านท่านประธานสภาว่า
นโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้
เอื้อประโยชน์แก่ในทุนหรือไม่
เพราะรัฐตั้งราคาขายเอาไว้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อค้าคนกลางหรือโรงศรี
จะตั้งราคารับซื้อเท่ากับที่ราคารัฐบาลรับประกันค่ะ
แต่ที่ฉันยอมรับนะคะว่านโยบายนี้ประชาชนได้ประโยชน์จริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขก็ตาม
เงินเข้ากระเป๋าซ้ายจากที่พี่น้องประชาชนขายข้าวเปลือก
เอาไปใช้ได้ทันทีแต่เงินเข้ากระเป๋าขวาสิคะ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะชดเชย
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกว่าจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาล
ก็นำไปจ่ายค่าดอกเบี้ยของในทุนพอดีค่ะ
เราพูดเรื่องของพลเอกประยุทธ์ประยุทธ์มาแปดปีแล้วนะคะ
เรามาดูย้อนหลังกันก่อนการปฏิวัติรัฐประหาร
ก่อนก่อนที่เราจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะว่า
พี่น้องประชาชนคนไทยของเรากินอยู่อย่างไร
ย้อนกลับไปเมื่อรัฐบาลยี่สิบปีที่แล้วค่ะ
เขามีหลักคิดมีนโยบายในการบริหารประเทศ
แถลงในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ
เป็นนโยบายที่พูดแล้วลงมือทำยี่สิบกว่าปีที่แล้ว

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
โดยการนำของท่านทักษิณชินวัฒน์นายกรัฐมนตรี
ที่มาจากการเลือกตั้งแบบสง่างาม
เป็นยุคที่ราคาสินค้าการเกษตรเฟื่องฟูถึงขีดสุดค่ะ
อดดิฉันค่ะอดพูดถึงราคายางพาราก้อน

ในปีนั้นเองราคายางก้อนตกกิโลกรัมละถึงแปดสิบบาท
พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีบ้านหลังโต
มีเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ
สิ่งที่เกิดในวันนั้นยี่สิบปีผ่านมา
ก็ยังเป็นประจักษ์พยานให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
หากพลเอกประยุทธ์จันโอชานึกภาพไม่ออกว่าต้อง
ดิฉันแนะนำให้กลับไปถามสอบถามข้อเท็จจริง
และไปเยี่ยมไปสอบถามพี่น้องประชาชน
ชาวจังหวัดหนองคายของดิฉันได้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นจริงหรือไม่นะคะ
ส่วนนโยบายเกี่ยวกับการเกษตรการปลูกข้าวนั้น
ผู้นำรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีในตอนนั้นตระหนักค่ะว่า
อาชีพหลักของประชาชนคนไทยคืออาชีพเกษตรกร
รัฐบาลค่ะบูรณาการนโยบายหลายนโยบายร่วมกัน
กระทรวงเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้
นโยบายพักชำระหนี้ค่ะ พักหนี้เก่าไว้ก่อนนะคะ
เพื่อที่จะได้มีกำลังในการหารายได้ใหม่
นโยบายจำนำข้าวค่ะพี่น้องประชาชนมีข้าวเท่าไหร่
ก็จะสามารถได้รับเงินก้อนกลับไป
นโยบายกองทุนหมู่บ้านค่ะ ประชาชนสามารถนำเงินลงทุนนี้ไปประ
อบอาชีพได้ นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคประชาชนไม่ต้องกังวลในเรื่องเจ็บป่วยค่ะเพราะทุกโรคจ่ายแค่สามสิบบาทนโยบายหนึ่งตำบลหนึ่ง หนึ่งทุนค่ะ
เด็กเรียนเก่งในต่างจังหวัดมีโอกาสได้เรียนหนังสือไกลถึงต่างประเทศค่ะ
และก็อีกหลายนโยบายไม่ว่าจะหวยบนดินรถคันแรกบ้านหลังแรก
ประชาชนสามารถวางแผนชีวิตมีเงินใช้หนี้จนมีเงินเหลือเก็บออมถึงแม้
ทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะกล่าวหาว่าเป็นนโยบายประชานิยมบ้าง
บางนโยบายทุจริตบ้าง
แต่เคยฟังเสียงของพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะว่ามันดีกับพวกเขายังไงค่ะ
ดิฉันเปรียบเทียบให้เห็นว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
โดยผู้นำประเทศในตอนนั้นพูดแล้วลงมือทำและทำสำเร็จค่ะ
ผ่านมา ยี่สิบ ปีแทนที่ประเทศไทยจะเจริญขึ้น
ประเทศไทยกลับถอยหลังค่ะเศรษฐกิจถดถอย
ยิ่งเป็นข้อที่พิสูจน์ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีที่ยึดอำนาจพี่น้องประชาชนโดยการปฏิวัติรัฐประหารนั้น
บริหารประเทศมาเกือบแปดปีทำไม่ได้ค่ะคิดไม่เป็น
พูดแล้วไม่ทำค่ะเมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาชี้แจงในสภาผู้แทนอันทรงเกียรติแห่งนี้ว่า
จะให้ผมทำยังไงจะให้ผมทำยังไงดิฉันค่ะ
ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยแนะนำให้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลาออกหรือยุบสภาคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ

ครับท่านต่อไปครับท่านชูวิทย์ครับเชิญครับ